มาติดตามความคืบหน้ากรณีที่มีคลิปเด็กนักเรียนหญิงตบกันนะฮะ
ก็เด็กนักเรียนชั้นปวชปีหนึ่งที่ถูกรุ่นพี่ตบ

ก็มีความคืบหน้าตรงนี้ว่า
ทางแม่ของเด็กนักเรียนที่ถูกตบถูกทำร้าย
นำลูกสาวเข้าแจ้งความเมื่อวานนี้นะครับ
สุดท้ายเรื่องนี้พ่อและแม่ของมือตบ
ต้องคุกเข่าไหว้ขอโทษแม่ของนักเรียนหญิงรุ่นน้อง
รวมถึงมือตบเองก็ยอมรับว่าทำจริง
แล้วก็ได้ขอโทษด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
คุณผู้ชมครับเมื่อกี้เห็นที่คือคลิปเหตุการณ์นะ

เป็นนักเรียนชั้นปวชปีหนึ่งโรงเรียนแห่งหนึ่ง
จังหวัดนนทบุรีถูกรุ่นพี่อายุ สิบหก ปี
ทำร้ายร่างกายทั้งตบจิกผมแล้วก็เตะซ้ำหลายครั้ง

ซึ่งเหตุการณ์นี้มีคนแถวนั้นแอบถ่ายคลิปเอาไว้ได้
ผู้ปกครองของนักเรียนหญิงวัย สิบห้า ปี
ได้นำลูกสาวที่บาดเจ็บที่ดวงตาใบหน้าแล้วก็ฟัน

เข้าแจ้งความกับตำรวจสพรัฐนาธิเบส
เมื่อช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้นะครับ
โดยตำรวจได้เชิญตัวรุ่นพี่คนก่อเหตุทำร้ายร่างกาย

รวมถึงเพื่อนชายของน้องนักเรียนที่ถูกตบเนี่ย
ที่เป็นคนขี่รถจักรยานยนต์พาน้องนักเรียนมา

เพราะหลายคนก็สงสัยเอ๊ะทำไมเพื่อนชายไม่ช่วยเลย
หรือเป็นคนหลอกพาน้องนักเรียนวัยสิบห้า
มาให้รุ่นพี่ตบทั้งหมดทั้งมวลเข้าให้ปากคำ
ซึ่งรุ่นพี่ที่ก่อเหตุยอมรับผิดที่ทำร้ายร่างกายรุ่นน้อง
ซึ่งสาเหตุมาจากการที่รุ่นน้องของเธออีกคนนึงนะ

มาบอกว่าถูกกลุ่มเพื่อนของผู้เสียหายด่า
แล้วก็มีคนด่าเธอ
เธอก็เลยโมโหว่าอ้าวทำไมถึงต้องมาด่ากัน

ให้เพื่อนหลอกพารุ่นน้องปวชปีหนึ่งวัยสิบห้าออกมาตรงจุดนี้
แล้วก็เธอจะมาเคลียร์
พอเคลียร์ไม่ลงตัวเธอก็เลยตบสั่งสอนทำร้ายร่างกายน้อง
แต่ตัวมือตบก็บอกว่าเสียใจเหมือนกัน
เคลียร์ไม่ลงตัวกะจะแค่พูดจากัน
แต่ว่าสรุปแล้วก็ลงไม้ลงมือเพราะขาดสตินะครับ
ซึ่งระหว่างที่ตำรวจสอบถามเหตุการณ์อยู่นั่นเองนะครับ
พ่อและแม่ของรุ่นพี่ผู้ก่อเหตุเนี่ยคุณ รับผิดแทนลูกเลยนะ คือขอโทษฝั่งผู้เสียหายแทนลูกเลยนะฮะนั่งลงกับ
กมือไหว้ขอโทษแม่ของคนเจ็บเพื่อที่จะขอโทษแทนลูกสาวที่เป็นผู้ก่อเหตุนะครับซึ่งแม่ของน้องที่บาดเจ็บเนี่ยก็บอกว่าถ้าเรื่องคดีก็ต้องว่ากันไปตามกฎหมาย และผู้ก่อเหตุคือไม่ควรจะมาทำกับลูกสาวเธอแบบ
เป็นพ่อเป็นแม่ก็ต้องรักลูกถูกต้องไหมเห็นลูกถูกทำร้ายร่างกายแบบนี้ก็ยอมความไม่ได้เหมือนกันนะครับเบื้องต้นทางตำรวจเนี่ยก็ได้ลงบันทึกประจำวันไว้พร้อมทั้งจะเรียกทั้งหมดมาสอบปากคำร่วมกับเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพเนื่องจากทั้งหมดเนี่ยยังเป็นเยาวชนอยู่เลยนะยังเป็นเยาวชนก็ต้องสอบปากคำด้วยสหวิชาชีพก่อนถึงจะมีการแจ้งข้อกล่าวหานะครับ